เหนือใต้ออกตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสนตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
แล้ววันนี้พบกับปีโป้ปีนุษย์ประมูลกิจค่ะ
หากการเดินทางคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุด
บ้านฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรคือการเรียนรู้ครั้งใหม่ของปิโป้ในครั้งนี้ค่ะ
บ้านฟ้าหยาดถือเป็นชุมชนใหญ่ที่เก่าแก่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาหลายร้อยปี
และด้วยทำเลที่ตั้งริมแม่น้ำชีทำให้ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์
การคมนาคมสะดวกจนเติบโตขึ้นเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยล่ะค่ะ
และเพื่อให้ทราบเรื่องราวของชุมชนแห่งนี้ให้มากขึ้น
ปีโป้เลยอาสาพาไปพบผู้รู้ของชุมชนแห่งนี้กันค่ะ
ผู้ใหญ่คะอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของบ้านฟ้าหยาดสักนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับบ้านฟ้าหยาดนะครับ สมัยก่อนนะครับ
เจ้าคำสูเจ้าคำสิงได้มาตั้งเมืองสิงท่าที่จังหวัดยโสธรเมื่อปี

สงครามอยู่ค่ะนะครับโดยเจ้าสิริบุญสารยังตามตีท่านเอ่อ
พระวอกับเจ้าคำผงซึ่งท่าน พระวอกับเจ้าคำผงนี้อพยพ อีกส่วนหนึ่งไปสร้าง เมืองอยู่ที่อุบลราชธานีส่วนของบ้านฟ้าหยาด ก็ยังมีสงครามก็เลยอพยพ คนไพร่พลบางส่วนนะครับมาตามลำน้ำชี เพื่อมา เอ่อตามลำน้ำชีเลยเพราะว่า เมืองยโสธรก็มีลำน้ำชี อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ อ๋อตามแม่น้ำชีเลย อืม
ของฟ้าหยาดก็มีลำน้ำชี ก็เลย สายเดียวกันก็เลยอพยพบางส่วนมา มาตั้งพอเจอทำเลที่เหมาะสม ก็ยกพลขึ้นไถ่ ถางเรียบร้อยแล้วก็อยู่เป็นชุมชนบ้านฟ้าหยาดขึ้น อ๋อสายเดียวกัน ค่ะ อืม อืม
พอเป็นชุมชนบ้านฟ้าหยาดก็ต้องมีวัด นะครับ ก็ต้องมีวัดเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้าน
โดยมีสิมหรืออุโบสถในภาษาอีสานเป็นประจักษ์พยานแห่งความเก่าแก่ของชุมชนแห่งนี้ล่ะค่ะ
สภาพความเก่าแก่และดูขลังของสิมหลังนี้ดูได้จากต้นโพสองต้นที่ขึ้นปกคลุมบันไดทางขึ้น
แม้ปัจจุบันสิมหลังนี้จะไม่ได้ใช้ประกอบศาสนกิจแล้ว แต่ภายในยังคงมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
พุทธประวัติฝีมือช่างท้องถิ่นปรากฏให้เห็นอีกด้วยล่ะค่ะ
หลังจากได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านฟ้าหยาดแล้ว ปีโป้เลยขอให้ผู้ใหญ่พามาดูกิจกรรมของบ้านฟ้าหยาดกันค่ะ
มาดูกันว่าหากมาท่องเที่ยววิถีชุมชน จะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆกลับไปบ้าง
ผู้ใหญ่คะปีโป้อยากจะรู้เหลือเกินว่ามาที่บ้านฟ้าหยาดทั้งทีเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
ครับสำหรับกิจกรรมบ้านฟลายาดนะครับก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แล้วก็มีศูนย์การเรียนรู้คนทำอะไรเขาต่อนะครับ
โอ้โหครบวงจรเลยนะคะมีทั้งเรื่องของอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวศูนย์การเรียนรู้ โอ้โห ครับ

ไปเลยค่ะ ผู้ใหญ่คะบ้านโฮมสเตย์ที่นี่อะค่ะ มีสิ่งอะไรที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวบ้าง
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักบ้านโฮมสเตย์เนี่ยนะครับเราก็จะมีกฎระเบียบว่าหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำ
ต้องพักได้ไม่เกินห้าท่าน นะครับ ครับผม ครับอ๋อ หนึ่งห้องน้ำพักได้ไม่เกินห้าคน
สำหรับหลังนี้มีสองห้องน้ำสามารถพักได้สิบท่านนะครับเราก็จะมีเครื่องที่นอนหมอนมุ้งให้เรียบร้อยนะครับ
และอีกหนึ่งความประทับใจจากการมาบ้านฟ้าหยาดแห่งนี้ ก็คือการแสดงฟ้อนรำจากบรรดาแม่แม่พี่ๆเพื่อต้อนรับผู้ที่มาเยือนล่ะค่ะ
แหมปีโป้อดใจไม่ไหวเลยต้องขอไปร่วมแจมสักหน่อย
เสร็จจากการฟ้อนรำก็ชักจะเริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ
ได้ยินมาว่าที่นี่เขาจัดเมนูเด็ดไว้ต้อนรับปีโป้โดยเฉพาะ แต่รับประทานเฉยๆคงธรรมดา
นั้นต้องไปร่วมทำกันเลยดีกว่า
ปีโป้อยากให้พี่อินแนะนำเมนูนี้หน่อยค่ะว่าที่มาที่ไปคือยังไงคะ
กบจะเป็นสัตว์ที่หาได้ง่ายค่ะ
แล้วก็คิดโอนว่าจะเอามาประกอบเป็นอาหารได้หลายอย่าง
ก็เลยคิดค้นว่าจะเอามาเป็นวัตถุดิบทำอวกกบค่ะ
ขั้นตอนการทำแล้วก็วัตถุดิบอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ ค่ะนี่ค่ะ
นี่ตรงนี้เลยนะคะแน่นอนแหละก็คือต้องมีเนื้อกบแน่นอน
มีเนื้อกบค่ะพริกแห้งค่ะ ค่ะ หอมแดงตะไคร้
ใบมะกรูดสับนะคะซอยเกลือ น้ำตาล ค่ะเป็นน้ำตาลนะคะ
พริกแกง ตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันเวลาเราย่างไฟอ่ ค่ะ
แล้วเราจะได้ใช้ทาค่ะ เนื้อกบมันจะได้เหลือง จะได้สวยค่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไม่ติดตะแกงด้วย อืม ใช่ค่ะ เครื่องทั้งหมดเราก็จะเอา รวมผสมกัน
แล้วเราก็จะไปบดค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาเครื่องเคียงที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
มายัดใส่ในตัวกบใช่ไหมพี่อิง
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เรายัดไส้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กบก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนี่ท้องเป่งๆแบบนี้เลย
จากนั้นทำยังไงต่อคะพี่อิง ก็จะมาใส่ไม้ค่ะ
ใส่ไม้ ค่ะ นี่

ตัวนี้นะคะก็ขาดไม่ได้เหมือนกันจะเป็นน้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน
เวลาเราจะย่างเราต้องเอาน้ำมันทาตะแกรง ให้รอบเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อกบติดตะแกรงค่ะ อ่า ค่ะ
เราก็จะได้ทานไงคะเนื้อกบจะได้เหลืองจะได้หอมค่ะ

โอ้โหไทยแลนด์จริงๆค่ะคุณผู้ชม
รสชาติถ้าเทียบกับไส้อั่วนะคะ คล้ายๆกัน
แต่แตกต่างกันโดยที่เนื้อหนังที่ห่อหุ้มไปด้วยเนื้อกบ
จะแตกต่างกันตรงนี้ มันจะ มีความแบบ ค่ะ
ความกรุบกรุบกรอบกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
เห็นจากเมนูที่ร่วมทำและรับประทานกันไปแล้ว
การได้พาตัวเองมาเรียนรู้วิถีชีวิตท้องถิ่นกันถึงที่ทำให้ปีโป้เชื่อเลยล่ะค่ะว่าจะทำให้เราเปิดโลกมองเห็นมุมที่ต่าง
ซึ่งทำให้เราเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมของผู้คนได้ดีทีเดียว
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

ช่วงหน้าห้ามพลาด ปีโป้จะพาทุกคนไปพบกับความโอ้โห
ของประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
โปรดติดตามตอนต่อไป